เรื่องนี้คนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับเมื่อปรากฏภาพของหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยนะค่ะ
ถ่ายถ่ายภาพแล้วก็เป็นคลิปด้วย
ริมทางรถไฟแบบนี้แล้ว เธอ ค่ะ
เปิดอกอะ เปิดอกไม่พอเปิดของสงวนด้วยเราต้องบังเอาไว้เลยฮะ
แล้วในคลิปนี้เนี่ยก็ลงโซเชียล กับข้อความขายคลิปครับ ค่ะ
เธอขายคลิปสยิวกับพระด้วยราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทแหมราคาก็ถูกชาวบ้าน
ชาวเน็ตเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยแล้วเขาก็มาตำหนิ
ขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
ล่าสุดครับตำรวจไซเบอร์รวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายค้นต่อศาลอาญาธนบุรี
และสารอนุมัติหมายค้นครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปเลยครับไปค้นห้องพักที่เชื่อว่า
หญิงที่ปรากฏในคลิปเนี่ยพักอาศัยอยู่แล้วก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักพุทธด้วย
พบว่านางสาววนิดาอยู่ในห้องนั้นจริงๆครับ เธอยอมรับว่า
นี่แหละถ่าย ตอนไปถึงเนี่ยคือเธอเห็นพระสงฆ์นั่งหันหลังอยู่
เธอเลยแอบเข้าไปไปนั่งด้านหลังแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายครับโดยที่พระสงฆ์ท่านไม่รู้เรื่อง
หลังจากนั้นเธอนำเจ้าหน้าที่ไปชี้ที่เกิดเหตุเลยนะ

แล้วเขาก็ถูกเชิญตัวไปสอบสวนที่สอนอนพวงศ์
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ใช่แล้วก็บอกว่าภาพนี้จริงถ่ายเก็บเอาไว้ในมือถือมาเป็นปีแล้วนะ
อยากสร้างคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนใคร
จะขายใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บต้องการหารายได้ค่ะ
เพราะว่าเดือดร้อนเรื่องเงินเพิ่งจะรับรายได้มาแปดดอลลาร์นะ
แล้วปรากฏว่ามีคนเซฟภาพออกมาแล้วก็มาแชร์ลงในโซเชียลแบบนี้
มันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องเลยนะคะ
โอ้โหเมืองไทยเมืองพุทธไงเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้
มันก็ถูกวิภาควิจารณ์เยอะอะค่ะ